นับวันเลือกตั้งล่วงหน้าด้วยนี่ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะ

คือในส่วนของพักเพื่อไทยเนี่ย

ตั้งแต่ช่วงสมัครแล้วจนช่วงหาเสียงนี่ตั้งท้องอยู่

พฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาติ

เด็กชายพฤทธาสินสุขสวัสดิ์
ชื่อเขาก็คล้องจองกับคุณคุณตาไหม อ่าคุณตา

ชื่อเล่นชื่อน้องทาสินนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะคุณอุ้งอิงนะฮะคุณแม่นะครับ
โพสต์ภาพนี้เอาไว้นี่คุณพ่อนะฮะ

ลืมตาดูโลกเลยพร้อมกับข้อความบอกว่าสวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายพฤทธาสินสุขสวัสดิ

ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้
คุณแม่รอแข็งแรงก่อนจะไปพบพี่สื่อมวลชน
แล้วก็มีคนมาแสดงความยินดีกันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือคุณตา นายทักษิณชินวัตรนะฮะทวิตข้อความทันที บอกว่า ค่ะ
เช้าวันนี้ผมดีใจมาก ที่ได้หลานคนที่เจ็ดเป็นชายชื่อทาสินอันนี้ชื่อเล่น

จากน้องอิ๊งแพทองทานหลานทั้งเจ็ดคนคลอดในขณะที่ผมต้องอยู่ต่างประเทศ
ผมคงต้องขออนุญาตกลับไปเลี้ยงหลานเพราะผมจะอายุเจ็ดสิบสี่ปีกรกฎานี้แล้ว
พบกันเร็วนี้ครับขออนุญาตครับ

หนูถามพี่อุ๋ยเนี่ยเขาขออนุญาตใครเหรอ?

คุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ
นี่อดีตนายกรัฐมนตรีนะฮะ
วันนี้ก็โพสต์นะครับบอกดีใจที่สุดเลย
เชื่อว่าคุณตาเองก็คงจะอดใจรออุ้มหลานไม่ไหวเหมือนกัน
ส่วนอาก็รอวันที่จะได้อุ้มหลานเหมือนกัน อืม ขอแสดงความยินดีกับหลานทาสินนะคะ อิงปออาดีใจด้วยนะจ๊ะ ได้หลานที่
สุขภาพแข็งแรงหลานอดทนอุ้มท้องมา
และวันนี้ก็เป็นวันที่อาว่าอาดีใจที่สุดเลยที่เห็นหลานชายออกมาน่ารักแล้วก็แข็งแรง
ขอแสดงความยินดีกับคุณตาคุณยายด้วยนะคะ
เพราะว่าคงจะมีความสุขแล้ว
เชื่อว่าตาตาสินคงตื่นเต้นแล้วก็ตั้งตารอคอยที่จะได้อุ้มหลาน

อย่าลืมพาหลานมาให้อาอุ้มด้วยนะ

คุณยิ่งรักนี่เป็นอาของคุณอิ๊งนะ

แต่ถ้าน้องทาสินนี่คุณยิ่งรักต้องเป็นคุณยายละ

คือถ้าเห็นทวิตของคุณทักษิณเนี่ยคือความจริงคุณอุ้งอิงก็เคยบอกกับผมนะ

ที่มาคุยกันในเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยตั้งแต่ตอนนู้นสมัยเปิดตัวกันใหม่

ถึงว่าเพราะว่าไอจงไอจีโซเชียลแล้วก็คือเขียนว่าอิงชิน
แต่แต่ไปไปมาเนี่ยไม่รู้เหมือนกับเขาอุ้งอิงอุ้งอิงกันก็เลยกลายเป็นตอนนี้ชื่ออุ้งอิ๊งไปเลย

แต่ความจริงเอาจริงเนี่ยชื่อเล่นชื่ออิ๊ง

โอ๊คเอมอิ๊ง อ่าเนี่ยอ๋อ

ท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะการหาเสียงของพักเพื่อไทยนะครับ
คุณเศรษฐาทวีสินหนึ่งในแคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทย
วันนี้ก็ลงพื้นที่หาเสียงอยู่ต่ออยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
คือเรียกว่าหาเสียงจนแบบเสียงแหบอะเสียงแหบแห้งเหมือนอะนี่ฮะ
แล้วก็ไปปราศัยที่สกลนครนะครับ ที่ลานพระรูปรัชกาลที่ ห้าอำเภอเมืองนะครับ
พร้อมกับประกาศข่าวดีให้ประชาชนทราบนะ บอกเมื่อเช้าเนี่ยคุณทักษิณได้หลานคนที่เจ็ดแล้ว
คาดว่าอีกสักไม่นานสักเจ็ดแปดวันเนี่ยเดี๋ยวคุณแพทองทานน่าจะแข็งแรง
แล้วมาช่วยเสริมทัพให้พักในการหาเสียงได้ในช่วงโค้งสุดท้าย
คุณเศรษฐายังระบุด้วยนะครับว่าเรื่องที่คุณทักษิณชินวัตรทวิตเอาไว้
หลังจากได้หลานชายเนี่ยนะ ก็เข้าใจเรื่องความเป็นคุณพ่อและเป็นคุณตา
หลังเห็นกระแสเพื่อไทยนิ่งอะไรหรอกนะครับที่บอกเดี๋ยวอีกไม่นานจะขออนุญาตกลับมาเนี่ย
ส่วนตัวนะฮะสำหรับคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาบอกว่า
ก็มีหน้าที่แค่นำเสนอนโยบายของพักในช่วงการหาเสียงเท่านั้น
เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับนะครับเป็นเรื่องของท่าน
ก็เข้าใจความเป็นพ่อความเป็นคุณตานะครับ
ก่อนหน้านี้ที่กระแสความนิยมของเพื่อไทยเริ่มนิ่งขึ้นนะครับ
ไม่ผมไม่ทราบเลย อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่คิดไว้ก่อนนะครับ
วันนี้ยังมียังเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักการเมืองอีกหนึ่งท่านนะฮะ

นี่ฮะคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย คุณหญิงหน่อย
แคนดิเดตนายกของพักด้วยนะครับ
ก็วันคล้ายวันเกิดวันนี้อายุครบหกสิบสองปีพอดีเลย
คุณหญิงยังดูไม่ถึงหกสิบเลยนะ
ยังดู สาว อยู่เลยนะสวยอยู่ เลยนะฮะ ยัง คงอยู่มา สิบเจ็ดปี ตั้ง
คุณหญิงสุดารัฐนะครับบอกว่าของขวัญวันคล้ายวันเกิดวันนี้ที่อยาก ได้ที่สุด เนี่ย แพ้ไม่ ได้
คือให้ไทยสร้างไทยสร้างอนาคตประเทศไทย
และขจัดรัฐประหารให้กับประชาชน
พร้อมกับอวยพรไปถึงน้องทาสินด้วยนะฮะ
ลูกชายที่เพิ่งคลอดวันนี้เลยของคุณแพทองทาน
คุณหญิงสุดารัฐบอกขอให้แข็งแรงเลี้ยงง่าย
แล้วก็บอกว่า ส่วนตัวก็ เห็นใจคุณทักษิณชิน วัตรนะมากกว่านี้ และแน่นอนค่ะ
ที่อยากกลับบ้านมาเลี้ยงหลาน
แต่ถ้ากลับมาก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ก็ถือว่ามีสิทธิ์กลับมาไม่ควรมีอะไรไปกลั่นแกล้ง
เชื่อว่าการเมืองหลังเลือกตั้ง
คงไม่มีเหตุ อะไร ให้ใครนำไป อ้างเ พื่อก่อ รัฐประหาร อีกแล้ว แล้ว เมื่อเขาได้รับเลือกตั้ง เขา ก็ เข้าไปโกงอีกนะคะ ดังนั้นวันนี้ดิฉัน ดีใจด้วยค่ะแล้วแล้วแล้วแปลกมากเลยว่าเกิดวันเดียวกัน มันก็มีคนมองที่แตกต่างกัน ดังนั้นอะไรก็แล้ว
แต่ถ้าทำตามกระบวนการยุติธรรมอย่างเที่ยงตรงเนี่ย
พี่ว่ามันจะไม่เป็นเหตุ
ให้ใครมา แอบอ้างทำการรัฐประหาร

วันนี้ก้าวไกลคุณทิมพิธานะคะหาเสียงที่เชียงใหม่
เขาบอกลงสามพื้นที่เลยสามตลาดเช้า
ที่อำเภอสารพีอำเภอสรรกำแพงแล้วก็ตลาดวโรรส
แฟนคลับนี่รอแน่นตั้งแต่ยังไม่ทันเปิดประตูลงมาจากรถเนี่ยค่ะ
โอ้โหกรี๊ดเหมือนมารอดาราศิลปิน

นี่ค่ะแค่ลงจากรถก็ได้เสียงกรี๊ดขนาดนี้แล้ว

หัวหน้าพักพลังประชารัฐปราศัยใหญ่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
มาเองนะคราวนี้ไม่วีดีโอคอร์แล้วนะก่อนกลับบอกดีใจจังเลย

คนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วที่มีคนเขามาทวิต
มาฟังปลาใสที่อำนาจเจริญแบบนี้ซื้อเสียงหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์บอกว่าไงรู้ไหมยังไงฮะไม่ตอบแล้วเรื่องที่คุณทักษิณอยากกลับบ้านอะ
เขาบอกเขาขออนุญาตพลเอกประวิทย์ว่ายังไง เอาตอบนะ ลองฟัง ว่ายังไง เหรอ
ขนาด สิบห้า กิโลกรัม ปัจจุบันแพงมากราคา สี่บาท สี่ร้อยยี่สิบสาม บาท จะเหลือเพียงถังละ สองร้อยห้าสิบ บาท เอาไม่เอา

อันนี้คืออนุญาตเหรอหรือยังไง
หรือว่าคุณทักษิณขออนุญาตลุงป้อมบอก

คงไม่เกี่ยวหรอกเขาคงจะไปถามความคิดเห็นนั่นแหละ

เอ้าภูมิใจไทยเป็นยังไง
นายอนุทินนะคะปราศัยที่ตลาดสมบัติบุรี

หอดมุกบอกโอ๊ยหาเสียงจนพลังเสียงหมดแล้ว
มีพระอาจารย์บอกดวงเสริมคน
เวลาพูดแล้วใครเฮปรบมือใส่คนนั้นจะโชคดี

เห็นกำไรไหมพี่อุ๋ยเมื่อกี้เขายกมือเห็นไหม

เป็นปี่เสียเขาบอกเป็นของอาจารย์หนูร้อยเองกับมือ
แล้วยังไง ดูเฟซบุ๊กแล้วเขามี
แล้วยังไง เราจะ ดู Facebook แล้วเขามี

ว่าคนปีมะเมียเกิดสองห้าศูนย์เก้าต้องทำอะไร

ดูแล้วมันก็เข้าท่าดี
ก็เขาบอกให้ไปหาปี่เซียะ

เข้ามามันจะเข้ากับ ชะตา
ไม่ใช่ของอาจารย์ไม่ใช่ของวัดที่ไหน

เป็นไง นี่อาจารย์หนูชัด
อาจารย์หนูที่ว่าคือหนูอนุทินนี่แหละ
ไม่ใช่อาจารย์หนูกันภัยนะอาจารย์หนูภูมิใจไทย
หนูภูมิใจไทยบอกร้อยเองกับมือปลุกเสกเอง

ถ่ายคลิประหว่างจอดรถรอค่ะครับ

ขบวนรถที่ยาวเหยียดของพักการเมืองไปต่อ
แล้วเขาก็เลยระบายบอกโอ้
นึกถึงบ้างไหมความเดือดร้อนของประชาชนนะ
ไหนลองฟังซิเขาบอกรอฟังอยู่พักไหนเหรอ

โอเคค่ะ ท่านไหนมาคะเนี่ย

พักไหนวะ เอาผ่าเต็มหมดเลย

ว่าตกใจเนอะเออมาโบกอะไรตรงนี้วะ แล้วขับเป็น ขบวนเนาะ แล้วหล่อนหล่อนหล่อนจะมีรถตามอะไรเยอะขนาดนี้อะควรจะกักใช่ไหม
เธอก็มีไฟด้วยเร็ว เข้าเก่งด้วย
โอ้ย น่าจะพรรคสีฟ้าแน่เลย เมื่อวานเขามีปราศรัยที่หาดใหญ่ ใช่ไหมวะ รวมไทยสร้างชาติจ้า เลิศ โอเคค่ะ อีท่านไหน เมื่อกี้เห็น

ให้ดูนิดนึง แต่เขาก็
ลยแล้วนะว่าพักไหนอะเอออะ
เลิศเขาบอกว่าเลิศจ้ะ

เพื่อจะเกิดความเข้าใจผิดอะไรยังไงกัน
หรือเปล่าเนาะต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย
เอาบรรยากาศหาเสียงนายทวีชัยวงไพโรธกุลหน่อยไหมคะ

เขาไม่เคยแต่งตัวเบาเลยเวลาลงพื้นที่หาเสียง
สร้างกระแสอยากชวนให้ทลายภาพเหมารวม

เขาก็ทำงานได้และเขาทำงานจริง